ปีนี้ประมาณสี่ค่ะ

เป็นซีรีส์ค่ะหมดเลยค่ะ

ยังไม่มีค่ะแต่รับได้อีกนะคะ

แต่ว่าด้วยความที่เป็นงานผิวไงคะ
งานผิวก็เลยต้องมีโชว์นิดนึง
แล้วด้วยความที่แบบว่าปกติแล้วปั่นใส่ชุด

แต่จะทำยังไงให้สูตรออกมาเป็นผู้หญิง

แล้วก็เป็นสูตรแล้วก็ผ่าต่ำนิดนึง

ดูดุมๆขึ้น ว่าเราตุ้มๆขึ้น
ไปทำอะไรมา อ่า

คือการย้ายไขมันจากส่วนที่เราไม่ต้องการ

ในบริเวณที่เราต้องการอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นแบบเติมหน้าแต่ว่าตัว

ใช่ไหมคะก็เลยไม่ได้เติมร่องแก้มก็ยังไม่มี
แล้วก็ไปเติมเอาตรง

เสร็จแล้วทีนี้มันดูดออกมาอย่างเดียวมันไม่พอ
มันมีนวัตกรรมที่สามารถเอากลับเข้าไปได้ด้วย

บางคนบอกกลัวเรื่องการดูดไขมันมันจะมีอันตราย

ค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าเดิมทีเลยเราเป็นคนที่มีอยู่แล้วมีทรงของเดิมอยู่แล้วค่ะ
เพียงแต่ว่าทำตรงนี้ให้มันเต็มขึ้นเฉย

นึกออกปะ

ค่ะ พอใจ
เพราะว่าจากแบบที่เคยใส่ชุดชั้นใน

อันนี้ใส่ตัวเดิมทุกอย่างไซส์เดิมหมดเลยค่ะเพียง
แต่ว่ามันก็มีช่วงเนินขึ้นมานิดนึง

อยู่ที่ว่าถ้าเกิดเราลดความอ้วนลงไปอีก

ไขมันมันก็จะมันก็จะหายไปเหมือนเวลาเราแบบ burn ไขมันออกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราก็ต้องพยายามทำให้ทุกอย่างอยู่คงที่แบบนี้

แล้วก็ไม่กินเพิ่มมากเกินไป

แล้วคราวนี้เอาออกมาก็ไม่รู้จะเอาไปใส่ตรงไหนแล้ว

คนใกล้ตัวชมไหมฮะ ค่ะชมค่ะ

ก็ชมทุกคนแหละค่ะผู้จัดการใช่ไหม

เพราะปกติชีวิตประจำวันก็แต่งตัวอย่างนี้แหละ อย่างนี้ต้องเติมเรื่อยๆไหมคะป่านคะป่านพูดว่ามันมาจากไขมันอะไรอย่างเงี้ย
ทำสิไปทำไปทำไม่ค่ะไม่

ฝากฝากเรื่องของ
คะ หน้าอก ไปเพิ่มไปเพิ่ม

คิดว่าศัลยกรรมเสริมหน้าอกคงเป็นเรื่องไกลตัวประมาณนึงเหมือนกันค่ะ
ใหญ่ไปมันก็ดูอาจจะแบบไม่เหมาะสมกับตัว

ไซส์เดิมเลย

ทำใช่ไหมเนี่ย คือแล้วที่ความตั้งใจคืออยากแค่ให้ อยากทำ
เพราะว่าเวลาเราใส่เสื้อคอลึกหรือว่าบางทีเราใส่

อันนี้พูดตรงนะ
เผื่อคนต้องการความรู้อะไรนะคะ เออ การศึกษาเรื่องนี้มานานแค่ไหน คุยกับคุณหมออะไรอย่างงี้
แบบเพิ่มตรงไหนส่วนไหนปริมาณเยอะขนาดไหนแล้วดูดออกมาคือต้องดูที่ไขมันด้วยนะว่าเรา

เองไม่ค่อยมีดังนั้นเวลาดูดออกมามันก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่

ไม่ได้ไปค่ะไม่ได้ไปไปกับเพื่อนที่เป็นสาวค่ะ

ไม่ได้แบบทำอะไรแบบนี้บ่อยอยู่แล้ว
ก็มีถามบ้างว่าทำออกมาแล้วจะเป็นยังไง
แต่ว่าเราบอกว่าเราปรึกษาคุณหมอมาตั้งนานแล้ว

แล้วก็ดูไขมันคือมันต้องเช็คเยอะมากค่ะ

อะไรอย่างเงี้ย อืม พี่แจ็คจะทำมือ ไม่หรอ

เอพีอีเอ็กซ์ เอเพ็กซ์
ไม่รู้ ใจกันไปใหญ่เลย

ไม่ได้แล้วพี่ป่านอยู่ตรงไหน ป่านต้องหา

เข้าไปดูเข้าไปดูอันที่ปั่น